เมื่อวานนี้โอ้โหหลายคนตกอกตกใจอย่างแน่นอนสำหรับกรณีของพี่เปิ้ลนาคอนประสบอุบัติเหตุกลางลำน้ำนั่นเองนะคะ
ตอนนี้มาดูอาการกันหน่อยละกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยพี่เปิ้ลอาการเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้นะคะหลายคนเห็นภาพกันไปแล้วจากการแข่งขันเรือฟอร์มูล่าวันใช่ไหม
เรือเอฟวันเรือที่เร็วที่สุดในโลกนะคะก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นความฝ่ายฝันของพี่เปิ้ลนาคอนเขา
และปรากฏว่าเมื่อวานนี้นี่แหละภาพที่คุณผู้ชมเห็น คือมันพลิกหลายตลบด้วยด้วยความที่มันมาเร็วคุณ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำเอาพี่เปิ้ลต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนค่ะเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยได้รับแรงกระแทกแล้วก็ถูก safety belt ในเรือเนี่ยกระชากนั่นเองค่ะแต่ว่าจากการตรวจของแพทย์แล้วพบว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคุณ แพทย์สามารถส่งให้กลับไปพักต่อที่โรงแรมได้ด้วยค่ะขณะเดียวกันพีอา ค่ะ่เปิ้ลก็มีการโพสต์ภาพลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะเล่าความรู้สึกบอกเลยว่ารับรู้เลยอาการของ

ต่อไปด้วยก็คือเป็นกีฬาที่เขาโปรดนั่นแหละแต่ต่อไปอาจจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นกว่านี้ไม่งั้นคุณภรรยาอาจจะมีใบสั่งห้ามออกมา ก็ได้นะคะ คุณผู้ชม อืมอยู่ในบ้านตลอดไปเลยค่ะพี่เปิ้ล